ขบวนการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่แล้วนะฮะ
เพราะว่าให้คุณผู้ชมดูไอ้บัตรบัตรหนึ่งนะ
เขาบอกว่าบัตรนี้ถ้าแรงงานต่างด้าวถือไว้
บัตรนั่งรถเขาบอกบัตรนี้นะเคลียร์ได้จ่ายแล้วก็จบ

เออไปไหนก็ได้แม้ว่าคุณจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายก็ตาม
แต่แค่คุณมีบัตรนั่งรถมีชื่อของคุณมีบริษัทของคุณ

เบอร์โทรของนายหน้าจะเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนออกบัตรให้นะครับ
แล้วก็วันหมดอายุเขาบอกว่าช่วยการเดินทางในสมุทรสาคร
โดยที่ท่านจะไม่ถูกจับเลย
พกแค่บัตรใบนี้คุณบางคนเอาไปเคลือบพลาสติกนะ

แต่บัตรนี้คือต้องจ่ายทุกเดือนนะเดือนละห้าร้อยเดี๋ยว
ถึงเรียกว่าบัตรห้าร้อยไงคุณบัตรห้าร้อยคือห้าร้อยบาทนะฮะ
พกบัตรติดตัวตลอดเวลาเมื่อเจอตำรวจแสดงกับตำรวจ
เมื่อถูกเรียกตรวจเอกสารคุณจะถูกปล่อยตัวทันที
แม้มีสถานะเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะ
มีเพจดังเพจหนึ่งเขาไปเจาะมาประเด็นนี้จนกลายเป็นข่าวใหญ่แล้วครับ
เมื่อวานนี้ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดมีคำสั่งด่วน
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการ
เพื่อการบริหารราชการของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม

พันธุ์ตำรวจเอกธนากรวงศิริรักษ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาคร
พันธุ์ตำรวจโทชุมพรฉัดสงวนชัย

ของตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาคร
พันธุ์ตำรวจตรีธนพัฒน์เหล่าทองสารวัตรป้องกันปราบปราม

ดาบตำรวจนัทพงศ์สิงยบุตร
ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปราม
คุณผู้ชมมีคำสั่งย้ายไปแบบนี้

จากบัตรห้าร้อยเนี่ยเส้นบัตรห้าร้อยนะฮะหลังจากสื่อเนี่ยตีแผ่เรื่องนี้นะครับ
สำหรับคำสั่งดังกล่าวก็สืบเนื่องจาก
การที่สื่อสังคมออนไลน์เขามีการแชร์บอกว่า
ชาวเมียนมาที่อยู่อย่างผิดกฎหมายในพื้นที่สมุทรสาคร
ได้รับการชักชวนให้ทำบัตรชนิดหนึ่งที่พวกเขาเรียกว่าบัตรห้าร้อย
จ่ายเดือนละห้าร้อยบาทเพื่อให้ได้บัตรนี้มา
แล้วก็บัตรก็จะมีชื่ออะไรต่างนานาที่ผมอธิบายไปนะฮะ
แต่คุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้ในพื้นที่สมุทรสาครโดยไม่ถูกจับกุม
ลักษณะนี้นะยังพบอยู่ในพื้นที่อื่น

นอกจากพื้นที่ของพื้นที่ของเมืองสมุทรสาครแล้วนะฮะ
ยังพบอยู่แบบไปทั่วเลยคุณ ส่วนประกอบบัตรก็อย่างที่บอกรายละเอียดมีน้อยมาก
แต่ว่าเขาเรียกว่าถือไว้เคลียร์ได้จ่ายห้าร้อยแล้วก็จบไปไม่โดนคดี
คือ ที่บอกไงว่าแบบไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกแบบอะไรข้อมูลเยอะอะ โอ้โห

นี้อยู่รอดปลอดภัยถือบัตรก็อยู่รอดปลอดภัย
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในบัตรเนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์ของนายหน้านะคุณ

ผมโทร ผมโทรกริ้งกร้างไปตามเบอร์ต่างที่ขึ้นอยู่ในบัตร

โทรไปนะเบอร์ต่างบางเบอร์
ระงับการใช้บริการชั่วคราวค่ะ
บัตรนะบริการฝากหมายเลขโทรกลับค่ะ

แปลว่าที่คุณโทรเบอร์ที่เจอในบัตรต่างนี่ไม่มีเบอร์ไหนติดต่อได้เลย

หายไปไหนแล้วไม่รู้ รับเงินไปกี่บาทกี่บาทแล้วคุณ
แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายคนหนึ่งห้าร้อยบาท
คนเท่าไหร่ร้อยคนเท่าไหร่พันคนเท่าไหร่
คุณแล้วต่อเดือนด้วยนะยังไม่คูณจำนวนเดือน

ใครได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
กรณีนี้นะฮะผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ความสนใจนะฮะ
เพราะว่ามีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ
ตอนนี้มีการสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ

เพื่อให้ดูรายละเอียดและข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
โดยให้พันธ์ตำรวจเอกยงฤทธิ์สุภผล
ภูมิกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
มารักษาราชการแทนภูมิกับการสพเมืองสมุทรสาครก่อนนะครับ

แต่ต้องอยู่ในกระบวนการถูกตรวจสอบก่อนนะฮะ
ทีนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

ว่ามีคำสั่งด่วนให้โยกย้ายข้าราชการแล้วนะครับ

ตามตามอะไรต่อดีคุณ ตาม

ตามเกาะเรื่องนี้กันต่อนะฮะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วย
ข่าวเยอะไปหมดเลยต่อไป